ดูเรื่องของคุณตาท่านหนึ่งหน่อยอายุเจ็ดสิบห้าปี
แกถูกพบเป็นศพเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ
บนถนนที่ตำบลภัยศาลอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีลำ

ศพเนี่ยอยู่บนลักษณะหัวเข่าเนี่ยพาดอยู่บนรถเข็นนะฮะ
แล้วก็มีจักรยานยนต์สีเทาอีกคันหนึ่งล้มคว่ำอยู่
คือสุดท้ายเนี่ยคนก่อเหตุนี่เป็นลูกชายนะฮะ
แต่กว่าจะไล่กว่าจะสอบกว่าจะยอมรับกันได้เนี่ย
เล่นเอาเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ
ดูเรื่องการพบศพก่อนเมื่อเช้าเนี่ยที่เจ้าหน้าที่ไปเจอศพเนี่ย
พบว่าศพนี้คือนายเขมานามสกุลโสเพียรอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
ตาเขมาแกเสียชีวิต อยู่แถวแถวรถเข็นคันหนึ่งนี่ฮะตรงนี้นะฮะ
ลักษณะเข่าเนี่ยพาดอยู่แล้วมีจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่อีกคันหนึ่ง
ตรงนี้เป็นทางโค้งนะครับที่บ้านภัยศาล
ตำบลภัยศาลอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
แต่ทีนี้เนี่ย สภาพศพที่ชนะสูตรเบื้องต้น
ตำรวจบอกที่ศีรษะ ของคุณตาเขมาเนี่ยมีลักษณะคล้ายถูกของแข็งทุบเป็นแผลชะกัน
แบบกระโหลกเปิดเลยอะ ที่ลำคอมีบาดแผลถูกแทงอีกสองแห่ง
ก็เลยเอกใจว่าเอ๊ะอย่างนี้มันคืออุบัติเหตุหรือเปล่า
หรือจะถูกฆาตกรรมแล้วเอาศพมาทิ้งอำพราง ไปดูที่จักรยานยนต์
ถ้าคุณตาขี่จักรยานยนต์มาเนี่ย แล้วแหกโค้งลงมาตรงนี้เนี่ย
จักรยานยนต์มันต้องมีร่องรอยบ้างสิ นี่ไม่มีร่องรอยเฉียวชนอะไรเลย ค่ะ
ก็เริ่มแปลกใจแล้วนะฮะแล้วมีรถเข็นคันนี้อีกจักรยานยนต์พ่วงข้างก็ไม่ใช่นะ
นี่เป็นรถแบบรถเข็นเลย ทำไมศพมาอยู่ลักษณะแบบนี้
ตำรวจก็เลยไปที่บ้านของผู้ตายนะฮะบ้านของตาเขมาอยู่ห่างจากจุดที่เจอศพสี่กิโลเมตร
บ้านหลังนี้ครับ มาถึงเนี่ยตำรวจบอกโอ้โห ความผิดปกติมันหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินนี่เห็นไหมฮะ
สพประโคนชัยดูละเอียดยิบเลยนะอย่างที่พื้นดินมีรอยลักษณะครูดลากอยู่กับพื้น
มีหยดเลือดนี่เห็นไหมฮะหยดเลือดจากในบ้านเนี่ยยาวไปถึงถนนหน้าหมู่บ้าน
นี่เห็นไหม หยดเป็นทางไปถึงโอ้โหคือถ้าเกิดดูจริงเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกไปถึงจุดเจอศพอะ
กิโลเมตรแล้วยังมีร่องรอยการเผาที่บ้านนะจุดหลังบ้านเนี่ยมีที่นอน
นี่ฮะ ถูกเผาอยู่อย่างนี้แต่เผาไม่หมด อ่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่บ้านเนี่ยมีลูกชายของผู้ตายอยู่นะครับ
นายชัชวานโสเพียรอายุยี่สิบแปดปีเป็นลูกชายคนที่ห้าของตาเขมา เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปสอบสวนนะเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลยนะ ค่ะ
เรื่องที่พ่อตายเนี่ยที่เจอศพเมื่อเช้าเนี่ยเช้าวันนี้เนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลยนี่เสื้อเขียวนี่นะฮะ ชัชวาลโสเพียร
ชัชวานบอกว่าเย็นเมื่อวานนี้นะเอาที่นอนที่ถูกเผาก่อน พ่อเนี่ยลากที่นอนนะ ซึ่งเป็นที่นอนของพ่อเนี่ยมาที่หลังบ้าน
แล้วตอนตีสามพ่อจุดไฟเผา ตีสามคืนที่ผ่านมาชัชวานบอกพ่อจุดไฟเผา แล้วพ่อเนี่ยมาบอกเขาบอกคอยดูไฟไว้หน่อยนะลูก เดี๋ยวมันจะลามมาไหม้บ้าน แล้วพ่อก็ขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
ชัชวานบอกผมก็ไม่รู้ว่าพ่อไปไหน เนี่ยแหละแล้วตำรวจก็มาที่บ้านบอกว่าพ่อตายแล้ว นี่เขาบอกเขาไม่รู้เลยนะฮะ ระหว่างที่กำลังสอบปากคำกันอยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมชัชวานบอกอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้น อืม ค่ะ ดูด้วยนะเดี๋ยวมัน
พี่ชายชัชวานมาพี่คนโต นี่ ชื่อวีรวัตรเขาอยู่คนละบ้านนะ เดินมาถึงนี่ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ใส่ไปทีนึงก่อนเลย ไม่ถามอะไรเลย ตำรวจต้องจับแยกออกมา โอ้มาถึงใส่เลยอะ
นี่เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะฮะ นี่
มันก็เกิดคำถามทันทีว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
เราก็ถามพี่ชายของชัชวานนะฮะ ชื่อวีรวัฒน์นะครับ
คือเขาบอกว่าเขามั่นใจว่าชัชวานี่แหละฆ่าพ่ออย่างแน่นอน
เพราะก่อนหน้านี้พ่อเคยบอกบอกว่าทะเลาะกับชัชวานบ่อย
แต่ไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรบ้าง
น้องชายเนี่ยทำร้ายร่างกายพ่อบ่อยไหม
แล้วทำไมวันนี้พี่มาถึงทำไมต้องปีเข้ามาต่อยน้องนี่เป็นเป็นเพราะอะไร?

ครับคือเชื่อว่าน้องชายฆ่าพ่อ
ครับ เพราะว่า ในวันก่อนๆผมเคยมาก็มันคิดว่าจะทำร้ายพ่ออยู่อยู่ครั้ง

ลูกชายคนโตกับลูกชายคนที่ห้า
ท่านผู้ชมครับตำรวจก็ได้ข้อมูลแบบนี้เนี่ย
ลูกชายคนนี้ทะเลาะกับพ่อบ่อยนะ
แล้วเมื่อคืนอ้างอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็เลยเอาตัวไปโรงพักนะฮะ
สพประโคนชัยสอบเค้นอย่างละเอียด
สุดท้ายชัชวานยอมรับสารภาพ

เริ่มจากเมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่ม
ชัชวานบอกว่าพ่อเนี่ยเมาแล้วกลับมาที่บ้าน
แล้วก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกันพ่อเนี่ยมาว่าเขา
มาด่าเขาเรื่องไม่ทำงานนี่
เขาก็เลยโมโหนะใช้มีดที่อยู่ใกล้มือแทงเข้าคอพ่อไปหลายครั้ง
แล้วก็ฟันซ้ำที่หัวด้วย พ่อก็ล้มไปนะ

ตอนนั้นก็คาดว่าพ่อคงตายแล้วล่ะ
นี่ฮะเขาก็เอาพ่อเนี่ยขึ้นรถเข็น
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์แล้วก็ลากรถเข็นไป
เอาไปทิ้งไว้ข้างทางตรงถนนที่ห่างจากบ้านสี่กิโลเมตรที่มีคนไปเจอศพเมื่อเช้า
นะแล้วเขาก็เดินกลับบ้าน
เขาบอกเขาทำแบบนี้เพราะว่าเขาต้องการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยคิดว่าเป็นอุบัติเหตุ
ถามว่าเอาแล้วที่นอนเนี่ยที่นอนพ่อเนี่ยลากมาเผาทำไม
เขาบอกอันนี้อยากเผาเฉย ไม่เกี่ยวกับการทำลายหลักฐานคุณเข็มมาสอน
อันนี้ชัชวานบอกอยากเผาเฉย
โดนพ่อด่า พ่อพ่อด่าเรื่องอะไร ใช่ครับ เรื่องเลือดเปื่อยของแกครับ ฮะ ไม่ได้ทำงานทำการหรือว่าไง อะไรประมาณนั้นครับ แล้วเราใช้อะไรทำร้ายคุณ
มีด คอครับ สามถึงสี่ครั้งครับ แทงไปที่ตรงไหนครับ แทงไปกี่ครั้ง อืมแล้วเราก็เอาศพออกมาข้างนอกใช่ไหม แล้ว ใช่ เผา ไม่รู้ครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อะไรนะครับ ไอ้ที่เราเผาที่นอนน่ะเราได้เผาไหม ที่ที่ที่เราเผาที่นอนเพราะแต่เลือดมันเปื้อนที่นอนหรือว่าไง อยากพูดได้ถึงพ่อไหม อยาก เผาครับ ไม่ครับ ไม่มีครับ

เอาละผู้ต้องหาสารภาพ แต่มันก็ต้องเอาให้สิ้นสงสัยใช่ไหม
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับถนนในหมู่บ้าน
จะเห็นช่วงเวลานี่นายชัชวาน
ลูกชายตาเขมาขี่จักรยานยนต์ใช่อย่างที่เขาบอกเลยเห็นไหม
ลากรถเข็นซึ่งในรถเข็นเนี่ยมีศพของพ่อของเขา
นี่ตีสองสิบสี่นาที นี่ฮะ ลากเอาไปทิ้ง
ในจุดที่เจอศพเมื่อเช้าที่เป็นทางโค้ง
บนถนนในพื้นที่ตะบนภัยศาลอำเภอประโคนชัย
จากนั้นหลังจากตรงนี้นะฮะตรงนี้สองนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับ
จากนั้นอีกสิบห้านาทีนี่ชัชวานเขาบอกเขาทิ้งศพ
เสร็จเขาเดินกลับบ้าน เพราะอยากให้ตำรวจ
คิดว่าเป็นอุบัติเหตุนี่ก็เห็นภาพเขาเดิน
ตีสองยี่สิบห้าเห็นไหมฮะ เดินจ้ำอ้าวเลยสี่กิโล
นี่หมาไล่เห่ากันเกลียวเลยแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
ญาติของนายชัชวานนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้
ชัชวานเนี่ยเขาไปเกณฑ์ทหารอยู่นะ
แล้วทีนี้ก็หนีทหารกลับมาที่บ้าน คือจะปลดประจำการอยู่แล้ว
อีกแค่หกเดือนหนีทหารกลับมาอยู่บ้าน
พอกลับมาอยู่บ้านดูซึมคล้ายเหมือนกับมีอาการทางจิตประสาท
หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะเพราะว่าเขาก็เคยเสพยาเสพติดด้วยนะ
ดูจะเพี้ยนหน่อยจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้
หรือว่ายุ่งด้วยแล้วชอบทะเลาะกับพ่อเป็นประจำ
ภรรยาของคุณตาเขมานะฮะ ชื่อนางสมานแต่ว่าเป็นแม่เลี้ยงของนายชัชวานเขานะ
บอกว่าตัวตัวเธอเนี่ยอยู่กินกับตาเขมามาสิบหกปีไม่มีลูกด้วยกันนะ
ลูกเนี่ยเป็นลูกติดจากเมียคนอื่นหมด
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตาเขมามาที่บ้านบ้านของเธอนี่แหละ
แล้ววันจันทร์เนี่ยก็ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ก็คือบ้านที่อยู่กับลูกชายคือนายชัชวาน
ความจริงเนี่ยคือทางคุณป้าสมานเขาบอก
จะตามมาด้วยแล้วแต่ตาเขมาบอกไม่ต้องมาหรอก
เดี๋ยวไม่ปลอดภัยคงจะรู้อยู่ว่าลูกชายตัวเองเป็นยังไง
แล้วนี่ก็เปิดห้อง ของคุณตาเขมาให้กับคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราได้ดู

ก็เลยคาดว่านายชัชวานเนี่ยน่าจะเข้ามาทำร้ายพ่อในห้องนี้หรือเปล่า

เขาอ้างว่าเมื่อคืนคุณตาเขมาเมาเหล้ากลับมามาหาว่าเขาไม่ทำงงทำงาน

ปกติในห้องเนี่ยจะมีมีดอยู่นะ
แต่ตอนนี้ไม่รู้มีดหายไปไหนนะครับ
ขณะเดียวกันหลังเกิดเหตุเนี่ยป้าสมานบอก
เงินของตาเขมาปกติแกจะใส่ไว้ในตู้
ที่เป็นตู้เสื้อผ้าจะมีอยู่สามสี่พันบาทป้าจำได้นี่หายไปด้วย
แล้วยังเคยถูกนายชัชวานเนี่ย เมาแล้วก็อารวาสมาครั้งหนึ่งด้วย
ตอนนั้นเนี่ยนะตาเขมาต้องพาป้าที่เป็นแม่เลี้ยงของนายชัชวานเนี่ย
ปีนหน้าต่างหนีออกจากบ้านอะ
นี่ฮะ คือคุณป้าแกบอกไม่คิดเลยว่าลูกแท้เนี่ยจะก่อเหตุฆ่าพ่อได้ขนาดนี้
คุยกับคุณนัทวินคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราเสร็จนี่คือคุณป้าแกแอบไปร้องไห้คนเดียวนะฮะ

เป็นแค่ตายก็ไม่เสียใจหรอก

เรารักเขามากนะยายเนอะ เป็นห่วงใช่ไหมครับ

ลูกชายก็เป็นร้อยตำรวจอยู่กรุงเทพมาพรุ่งนี้

ตอนแรกเขานึกว่าลูกยายเป็นคนฆ่าพ่อเลี้ยง
กำลังใจนะยายนะ

ตีหน้าต่างก็ตีประตูบ้าน
แล้วแกก็เปิดหน้าต่างออกไปนอนบ้าน

ไปดูในห้องของผู้ต้องหานะฮะ

หลังตู้เสื้อผ้าดูแปลกหน่อย

ของเล่นเด็กขนมนม
แต่มันแบบโอ้โหกลิ่นมันเหม็นเน่าหมดแล้วอะ
มีทูบมีเทียนใบตองบายสี
ญาติของผู้ตาย
บอกว่านายชัชวานเนี่ย

ไปเผากับที่นอนอะไรหรือเปล่านะฮะ

หลังเกิดเหตุนะครับบอกว่า ตอนตีสี่เนี่ยเช้ามืดเนี่ยจะไปตลาดเห็น
ไฟไหม้ที่นอน นั่นแสดงว่าชัชวานเนี่ยมาเผาที่นอนหลังจากที่เอาศพพ่อไป
ทิ้ง นะก็ไม่คิดว่าเออมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่บ้านหลังเนี้ยตัว
ลูกชายเนี่ยคือนายชัชวานเนี่ยแปลกหน่อยตั้งแต่หนีทหารกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ย
เข้าออกเข้าออกประตูหลังบ้านตลอด เหมือนแบบเขาจะยึดทิศตะวันตกเป็นหลักตลอด
จะทำอะไรเนี่ยจะออกมายกมือไหว้ทางทิศตะวันตกตลอดเลยไม่รู้เขาคิดอะไรนะฮะ
นี่แปลกเนี่ยบนหลังตู้ที่ที่นอนของเขาห้องนอนของเขานะครับ
เพื่อนบ้านก็พูดตรงกันนะครับบอกว่านายชัชวานผู้ต้องหามีลักษณะไม่สูงสิงกับใคร
ไม่คุยกับใคร หลายคนก็ไม่กล้าเข้าใกล้เขาเหมือนกัน นะ
เพราะว่ากลัวดูเหมือนกับเป็นคนมีอาการหลอนทางจิตประสาทอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยดูแลตรงนี้ด้วย กลัวว่าจะได้รับการปล่อยตัวออกมาง่าย
แล้วเดี๋ยวชาวบ้านจะไม่ปลอดภัย ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ
แม่มันมีเรื่องราวของมิจฉาชีพซ้อนเข้ามา ค่ะ
ทีแรกก็คิดว่าคอร์เซ็นเตอร์ คือแน่นอนว่าศพที่เจอเนี่ยยังไงต้องส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อนใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็นลักษณะของฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุอะไรยังไงก็ต้องเอาให้ละเอียดตรงนั้นด้วยนะฮะ
แม้ผู้ต้องหาจะสารภาพแล้วมีขั้นตอนการชนะสูตรอยู่ อืม
ทีนี้ มีคนโทรมาหาญาติของคุณตาเขมาญาติผู้ตาย บอกเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ต้องจ่ายค่าชนะสูตรศพให้กับโรงพยาบาลประโคนชัยสามพันห้านะ
แล้วให้โอนเข้าบัญชีแต่ไม่ใช่ชื่อบัญชีชื่อโรงพยาบาลไง
เป็นชื่อผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนิรุบลนะ
ญาติญาติเขาก็เหมือนกับเนี่ยเขาก็ได้รับโทรศัพท์
เขาก็โอนอะไรไปนักข่าวก็เริ่มเอ๊ะไหนดูซิอะไรยังไง
เพราะว่า ผู้หญิงคนนี้ พอโอนไปสามพันห้า
โทรกลับมาอีกบอกมันยังไม่จบนะมันต้องจ่ายค่าชนะสูตรเพิ่ม
ให้กับโรงพยาบาลบุรีรำอีก เมื่อกี้ประโคนชัยต้องจ่าย สามพันห้าร้อย
ต้องจ่ายให้โรงพยาบาลบุรีรำอีกสี่พันห้า
คือญาติเขาก็โอนไปให้ คือก็ต้องเข้าใจในมุมชาวบ้านใช่ไหม ค่ะ อ๋อใช่
เขาก็เอาสงสัยมันต้องเป็นไปตามขั้นตอนอย่างนี้มั้งก็โอนไปให้อีก อีกสิบนาที ผู้หญิงคนนี้โทรมาอีก บอกว่า ต้อง
มีค่าเอาศพออกจากโรงพยาบาลอีกนะ อีกหนึ่งหมื่น
คือบรรดาน้องน้องนักข่าวอันนี้ต้องชมเลยนะฮะ ค่ะ
ที่เขาแบบเห็นผิดสังเกตแล้วเขาก็เลยบอกญาติญาติของคุณตาเขมาบอกเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโอนนะแล้วก็ไล่ให้นะ
ถามผู้หญิงคนนั้นไล่ซักจนแบบไม่ใช่ก็ไม่ใช่แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่ไหนหรอกคน
คนในในพื้นที่เนี่ยแหละที่เขารู้ว่าบ้านนี้มีมีคนตาย โทรมา โอ้โห
เนี่ยมาหลอกเอาเงินเขา จนทางนั้นเนี่ยบอกว่าโอ้เดี๋ยว
ดี๋ยวจะโอนคืนให้ อืมมันเป็นความสูญเสียของคนแล้วยังมาหลอกเงินเขาซ้ำอีกเงี้ยเหรอ
นี่ถ้าเกิดนักข่าวไม่ไปทำข่าวนี่ป่านี้โอนมาอีกหมื่นนึงนะ
คือคือยังไงครับแล้วไอ้ตกตกลงกับเงินไม่ได้เข้าโรงพยาบาลใช่ไหม
เขาเขาเขาเดือดร้อนเขาเขาสวนศูนย์
สูญเสียมาทำมาทำอย่างนี้กับเขาได้ไง

นี่ฮะ คือทาง สื่อมวลชนที่ ทำ ข่าว เรื่องนี้อยู่ในพื้นที่ก็เลยตรวจสอบให้ต่อเลย ครับก็ไอ้ตกตกลงกับเงินไม่ได้ เข้าโรง พยาบาล ใช่ไหมคือคือยัง ไงครับแล้ว
พบว่าผู้หญิงคนนี้ เป็นเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลประโคนชัย
รู้ชื่อรู้แผนกเรียบร้อยคุณเขมสอน
มีคนตายไงต้องส่งมาชนะสูตร ค่ะ
โทรไปหาญาติเขาแล้วหลอกแบบไม่จบไม่สิ้น

บอกว่าพรุ่งนี้จะเรียกประชุมด่วนเลยนะฮะ
เพราะคาดว่านี่คงไม่ใช่ครั้งแรก
ขณะที่ญาติของคุณตาเขมานะครับท่านผู้ชมครับ

เจ้าหน้าที่นำศพส่งมาถึงบ้านแล้ว
ต้องเสียค่าเอาศพออกหมื่นหนึ่งอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
อันนั้นถูกหลอกนะฮะยังดีไม่ได้โอนไปแล้วก็ได้คืนมาด้วย
นี่ภรรยาก็ร้องไห้
ที่เหลือเดี๋ยวดูความคืบหน้ากันต่อกันแล้วกันนะครับ